บอกว่าปีปีหนึ่งหาได้แค่ครั้งเดียว

ดอกไม้ประหลาดที่ว่ากันว่าคล้ายกับพระพุทธรูป

เขาบุกไปที่ต้นต้นนี้
เพราะไปหาสิ่งที่มันหลบซ่อน

เขาเรียกมันว่าแมงจี้หลอก
แมงจีหล่อ
แมงจี้หลอบเนี่ยลักษณะของเขาจะมีลำตัวสีดำปีกแข็ง
ช่วงหน้าฝนอากาศชื้นแบบนี้

พอคลี่คลายเจ้าดอกนี้ต้นนี้ออกมา
ก็จะเจอกับแมงจิ้นหลอบเนี่ยเพียบเลย

ถามว่าพอได้ไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง
โอ้ได้หมดล่ะครับในแบบฉบับของชาวเหนือ
คั่วก็ได้แกงก็ดีหรือจะทอดก็อร่อยในพริบตา

เขาบอกว่าหอมมันอร่อยจริง
แล้วยิ่งเวลากินกับข้าวเหนียวร้อนนะ
โอ้โหอร่อยแบบถึงอกถึงใจเลยทีเดียวนะครับ
แล้วอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าปีปีหนึ่ง
มันหาทานได้แค่ครั้งเดียวของกินหายากครับ

แล้วนอกเหนือจากไอ้แมงจี้หลอบแล้วเนี่ยนะ
ของป่าอย่างอื่นก็มีด้วย นี่ไงรู้จักกันดีเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนะครับ นี่ไง หค่ะ
ช่วงนี้ราคาดีดีมากเพราะว่าลิตรละสองร้อยแปดสิบบาท
ชาวบ้านเขาไปขายเนี่ยได้เงินนะไม่ต่ำกว่าวันละพัน
ถือว่ารายได้ดีมาก

เห็ดไข่หานขาวหรือว่าเห็ดไข่เหลือง

บอกว่าช่วงนี้มันผุดขึ้นดีสร้างกำไรเป็นกรอบเป็นกรรม
แต่ต้องเตือนเพราะว่าอะไร
บางอันมันกินไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือเห็ดป่านั้นมีทั้งเห็ดที่กินได้และกินไม่ได้นะครับ

ผมต้องเล่านิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชม

คือเห็ดที่ทำให้เสียชีวิตส่วนใหญ่เรียกว่าเห็ดระโงกพิษ
บางแห่งเรียกว่าเห็ดระโงกหินหรือว่าเห็ดระงากหรือว่าเห็ดไข่ตายซาก
ซึ่งมันจะคล้ายคลึงกับเห็ดระโงกขาวหรือว่าเห็ดไข่หานที่สามารถทานได้
คือมันคล้ายกันไงแต่เห็ดระโงกพิษเนี่ยมันจะมีก้านที่สูง
มีกลิ่นแล้วก็ค่อนข้างจะแรงกว่าต้องศึกษาแล้วก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ
มาฝากเตือนกันเอาไว้ไม่อยากให้ไปหยิบเห็ดไปเก็บเห็ดที่มีพิษมาทาน
เอาเป็นว่าซื้อแม่ค้าที่เขาขายดีกว่าเขาชำนาญกว่าเรา
คือถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องนี้อย่าไปเที่ยวได้เก็บมาทานเอง
ค่ะเนี่ยนะของดีแต่ต้องดูดีด้วย